เออวิธีทำสวยมีหลายวิธี

แต่ว่างานนี้อุปกรณ์ที่ใช้ทำผม

มิติใหม่ของการทำผม

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะคล้ายหมวกเอ๊ะหรือมันจะงอบหรือมันจะคืออะไร
บอกเลยว่านี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านมีมากว่าร้อยปี
ที่เรียกว่าเลียงร่อนดีบุก

อย่างนั้นเลยคล้ายกระทะอะไรลักษณะแบบนั้น
เป็นแผ่นกลมทรงโค้งแบบนี้
แต่พอเอามาคว่ำลงที่ศีรษะของเรา
เจาะให้เป็นรูแล้วดึงผมขึ้นมา
คุณสามารถทำไฮไลท์ได้อย่างสวยเลยค่ะ

การทำไฮไลท์คือเอามาสักช่อสองช่อ

มีอุปกรณ์อื่นมาใช้เป็นองค์ประกอบร่วมด้วย
เห็นแล้วก็ล้ำจริงเลยค่ะคุณผู้ชม
มันไปถามอาจารย์ทำผมชื่อดังท่านนี้ดีกว่า
ท่านจะบอกเราได้ถึงแนวคิดที่มานะคะ
อาจารย์สมพรพรมยานนท์ค่ะ
อาจารย์ทำผมชื่อดังที่มักไปไหนเนี่ย
คราวนี้ไอเดียบันเจิดมากค่ะอาจารย์ค่ะเอาอุปกรณ์อะไรมาทำให้ดูเนี่ย
หลายอย่างมากนะคะนอกจากที่เห็นไปคือเลียงร่อนแร่แล้วเนี่ย
มีกระจูด ซุม นี่กระด้ง
กระด้งผมกำลังจะบอกเลยแบบนี้กระด้งก็น่าจะได้นะ

ตะแกรงก็มีตาข่ายก็มา
ใส่ลอบไม้ไผ่โอ้ยมาสารพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไซเอามาทำยังไงอะ โอ้ดูดิ
อะไรก็เป็นไปได้เนอะ สุดไปเลยค่ะ
แล้วเขาไม่ได้มาทำกันแบบเล่นขำนะ

นี่ยอยอยอหน่อย
เอายอคุมหัวไปเลยเออ
อย่านั่งอยู่ว่างช่วยถือด้วยนิดนึง

เขาทำแข่งกันนะคะคุณ เอานี่แข่งกันนะ

ทักษะความสามารถแล้วก็การใช้อุปกรณ์ของการจับปลาพื้นบ้านเนี่ย
มาใช้ในการทำผม
โดยมีงานนี้นะคะมีกรรมการจากส่วนราชการในพื้นที่เนี่ย

ตัดสินแล้วก็ให้รางวัลและสำหรับผู้ชนะที่ได้รางวัลที่หนึ่ง

ผู้ที่ใช้กระจูดในการทำผมค่ะ

คนที่ใช้กระจูดแล้วพอทำผมออกมาเป็นไงคะ
สีสวยเห็นไหมมีสีไฮไลท์แซมแล้วก็มีม้วนโรสวยงาม

อุปกรณ์หาปลาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ขอชื่นชมทุกท่านที่มาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วย

เปิดโลกในการนำผมจริง

กลับบ้านไปเอาหัวมุดสุ่มเลยเนี่ย จริง

มันต้องมีคนทำให้ด้วยไม่ใช่อยู่ไปทำเอง
แล้วออกมาไม่ได้หัวติดสุ่มนี่ลำบากกู้ภัยนะคะ

เห็นแล้วแปลกตาดีเลยเอามาให้ดูแบบนี้